เอาคุณผู้ชมครับ ร้านที่รับขึ้นรางวัลลอตเตอรี่เนี่ย
ดูข่าวนี้หน่อยไม่ใช่แค่ตรวจสอบเลขว่า
เลขถูกตรงตามผลสลากที่ออกดูงวดด้วยพ่อค้า
ร้านนี้ไอ้เลขอะถูกแต่งวดอะผิดโดนไปแปดพันครับ อืม
พันก็เงินน่ะ มากันเป็นแก๊งเลยปุ้ยเอ้ยผู้หญิงกลุ่มนี้
สามคนอายุสักสี่สิบถึงห้าสิบปีได้เอาพวกเราพวกเรา
มาขึ้นเงินกันขึ้นเงินกันนะครับคือก็แต่งตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไป
ขับรถเก๋งสีเงินมาจอดหน้าร้านใกล้ตลาดสดบ้านนาโพตะบนบ้านพึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเอาลอตเตอรี่ใส่ซองพลาสติกใสมาขอขึ้น
เงินรางวัลสองชุดชุดแรกถูกเลขท้ายสามตัวนะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัว
รับรางวัลหกพันบาทใช่ไหมอะชุดที่สองชุดที่สองไอ้ชุดแรก
ไม่มีปัญหาไอ้ชุดที่สองเนี่ยมีปัญหาถูกเลขหน้าสามตัวสองฉบับ
เป็นเงินแปดพันดิเป็นเงินแปดพันหักสองเปอร์เซ็นต์เมื่อได้รับเงินแล้ว
รีบไปรีบไปรีบออกจากร้านกันไปจังเลยเหตุเกิดนะช่วงเวลาบ่ายสามโมง
วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาพี่ประสิทธิ์อินทีเป็นเจ้าของร้าน
ที่รับขึ้นเงินรางวัลเนี่ยเล่าบอกว่าพอตรวจดูแล้วโอ้โหผลรางวัล
ตรวจซ้ำอะนะปรากฏว่าไอ้ชุดที่สองเลขหน้าสามตัว
ค่ะเออไม่ใช่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
จะทวงคืนก็ไม่ได้นะครับจะทวงคืนก็ไม่ได้

งวดบนลอตเตอรี่ด้วยบางที ก็นะ ไม่ได้ดูไปไอเราซื้อลอตเตอรี่ก็เหมือนกันนะ เวลาซื้อเสร็จปั๊บเนี่ย เออ ได้เลข ได้ เลขตามที่ต้องการแล้ว ดูหน่อยถ้าซื้อเป็นชุดอะ เปิดดูว่าเอ้ย มันเป็นงวดนี้ทุกฉบับหรือเปล่าบางทีมีสอดไส้มา เออ นี่ประสบการณ์ของคนที่ไม่ถูกไง เออ ดูเออ ค่ะ นะ เออ ใช่ ดู งวดหน่อยโอ้ ดูงวด ด้วยค่ะ ครับ อืม ค่ะใช่ นะ เอ อค่ะอ๋อ ก็จะไปสังเกตอะไรพวกนั้นแหละนะครับละเอียดหน่อย อืม